เครียดเครียดทำยังไงเสพยาบ้า
ตบท้ายด้วยกินเหล้าเข้าไปแล้วก็เอามีดพระคุณผู้ชมฮะบุกไปชิงทรัพย์ร้านสะดวกซื้อครับ
ส่งเงินมาแต่พนักงานไม่ทำตามครับคนร้ายทำยังไงเข้าไปเลยเข้าไปในเคาน์เตอร์ครับ
เข้าไปในเคาน์เตอร์แล้วก็รื้อค้นทรัพย์สิน หยิบเงินสดไปนี่มาละเข้ามาในเคาน์เตอร์ละ
ในเมื่อขอเงินแล้วไม่ให้หยิบเองซะเลย เอาเงินใส่ถุงพลาสติกที่เตรียมมา
แล้วก็พอได้เงินปุ๊บหนำใจปุ๊บ ไปขึ้นมอเตอร์ไซค์ขี่หลบหนีไป
เหตุเกิดวันพฤหัสสบดีที่ผ่านมาตอนสี่ทุ่ม
หลังเกิดเหตุครับตำรวจสภ.เมืองอุทัยสืบหาตัวจนทราบว่าชายคนนี้
ชื่อเสกสรรอายุ ยี่สิบแปด ปี บุกไปจับเลยฮะจับได้ที่บ้านพักในอำเภอเมืองอุทัยครับ
โอ้โหสภาพเสกสรรนี่ยังเมายาบ้าพูดคุยไม่รู้เรื่อง
เจ้าตัวสารภาพว่าอ๋อ ตกงาน เครียดหันมาเสพยา แล้วนึกยังไงถึงทำ
ก่อนจะไปก่อเหตุเนี่ยเสพยาไปสองเม็ดแล้วก็ดื่มเหล้าตบท้ายไปด้วย
นี่ฮะแล้วก็หยิบมีดปอกมะพร้าวขึ้นมอเตอร์ไซค์ขี่ไปก่อเหตุเลย
ตำรวจสพเมืองอุทัยครับนำตัวเสกสรรไปทำแผน
แล้วก็เปิดเผยว่าพฤติการของผู้ต้องหาเนี่ยนะ
ก่อนก่อเหตุเนี่ยตระเวนดูหลายร้านเลยจนมาเลือกได้ร้านนี้แล้วล่ะ
เข้าไปเจอพนักงานหญิงก็เลยเข้าไปก่อเหตุ
เงินที่ได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเอาไปทำอะไร
ซื้อขนมกินเล่นคุณผู้ชมฮะใช้ไปร้อยบาท
ส่วนที่เหลือก็ยึดคืนมาได้เอาคืนผู้เสียหายไปแล้วครับ
เบื้องต้นแจ้งข้อหาฐานชิงทรัพย์
โดยมีอาวุธมีดในเวลากลางคืนครับ